กลางดึกเมื่อคืนนี้เกิดเหตุหัวร้อนกันกลางถนนอีกแล้วนะคะ
คู่กรณีเป็นรถเบนท์กับจักรยานยนต์
ขี่ปาดกันไปปาดกันมาสุดท้ายลงมาเจรจาทะเลาะกัน
แล้วก็ต่อยกันคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้กันก่อนค่ะ
เออเบรกมาหลายคันแล้วกูเนี่ยขับรถมาดี แหมขับรถดี เออขับรถมาแล้วตาคนนี้ฮะความมันเป็นมวยมากเหรอ ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้เดี๋ยวเรียกเรียกของที่ให้
เมื่อกี้เกือบชนผมเนี่ยเมื่อกี้เกือบชนเหมือนกัน ไม่ยอมจริง ทำไม อะไร ทำไม ทำไม เมาด้วยพี่เมาเลยเมาแน่นอน เมาแน่นอนผมมาเป็นทหารมาพี่พี่เมาแน่นอน
กูทำไม พี่นั่นแหละปาด ใครวะ พี่นั่นแหละปาด ด่วนเลยพี่ขอขอด่วนเลย

ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่ผู้ชายขับเบ้นเสื้อดำเนี่ย
ต่อยคนขี่มอเตอร์ไซค์เสื้อสีฟ้าไปแล้ว

คือจะสังเกตได้ว่าเธอก็พยายามห้ามคนของเธอนะ
เพราะเธอนั่งมากับรถเบนท์แล้วก็พยายามหันไปบอก
คนขี่มอเตอร์ไซค์บอกขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
แต่เขาร้อนกันไปหมดแล้วทั้งคู่นะคะ
เขาบอกว่าคนขับรถเบ้นเสื้อดำคนนี้ลักษณะเหมือนคนเมาด้วย

ซึ่งจังหวะที่รอตำรวจมาที่เกิดเหตุนะคะ
ชายคนขับรถเบ้นคนนี้กับผู้หญิงเนี่ย
ก็อาศัยจังหวะชุนละมุนชุลมุนขับรถหลบหนีไปเลยนะคะ
นายธันวาวงสุรินชายที่ขี่มอเตอร์ไซค์คนเสื้อฟ้าในคลิปเนี่ย
เล่าบอกว่าเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาดีตามถนนเส้นงามวงวาน
อยู่เบ้นคันนี้ขับมาปาดหน้าเขาเฉยเลย
เขาก็เลยต้องเบรกกระทันหัน
เขาบอกว่าลักษณะปาดเหมือนจงใจให้เขาชน

สองครั้งแล้วก็ขับหนีไป

ไล่ตามไปจนถึงทางลงอุโมงลอดแยกเกษตรศาสตร์

เห็นว่าเขามีชกต่อยกันด้วย
ใช่ครับเขามาต่อยผมผมก็ไม่ยอมพี่ผมก็วัยรุ่นนะ
มีพี่พี่ทหารที่เป็นจ่าอากาศเขาเข้ามาช่วยพี่เออเข้ามาคุย
เข้ามาคุยดีเลยพูดพูดกับคนที่คนขับผู้ชายว่า
เนี่ยพี่เขาก็ใจเย็นคุยกันก่อนเขาก็
พี่คนขับผู้ชายเขาก็แบบทำไมกูทะเลาะกับแฟนอะไรแบบนี้พี่
แต่คือเขาทะเลาะกับแฟนมันมาเกี่ยวอะไรกับการขับรถแบบนี้พี่
ถ้าคุณคิดว่านี่คือเหตุการณ์จบแล้วยังนะคะ
พอรถเบนท์เนี่ยคือจังหวะรอตำรวจอาศัยช่วงชนละมุนขับรถหนีไปใช่ไหม

หนีไปไม่หนีเปล่านะคะไปทางถนนผนโยธิน
ไปชนกับมอเตอร์ไซค์อีกคันที่ปากซอยพหลโยธิน สี่สิบ ค่ะ มีนายณัฐพงษ์เสตวันเป็นคนขี่ได้รับบาดเจ็บเพราะ
ถูกรถชนกระเด็นไปไกลกว่าสิบเมตร ซึ่งคนขับรถเบนซ์คันนั้นคุณคิดว่าเขาลงมาไหมคะ ไม่ลงขับหนีไปเลยค่ะไม่ยอมลงมาดูคนเจ็บเลยแม้แต่นิดเดียว อืม ลงไหมฮะ
ซึ่งตอนนี้ผู้บาดเจ็บทั้งคู่มาแจ้งความที่สนบังเขนแล้ว
พันธุ์ตำรวจโทสารวุฒิบุตรดีสารวัตรสอบสวนสนบางเขนบอกว่า
ก็ทำหนังสือตรวจสอบแล้วนะคะว่ารถเบ้นคันนี้เนี่ย
มีชื่อใครเป็นเจ้าของหรือว่ามีชื่อในนามบริษัทอะไร
อยู่ระหว่างติดตามตัวมาสอบปากคำถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ถึงจะสามารถแจ้งข้อกล่าวหาได้นะคะ
ส่วนผู้เสียหายที่มาแจ้งความว่ารถเสียหายเนี่ย

แล้วก็ประเด็นที่บอกว่าเมาแน่พี่ผมว่าเขาเมาอะไรอย่างนี้
คือถ้าตามตัวคนขับเน้นไม่เจอภายในยี่สิบสี่ชั่วโมง

เพราะว่ามันตรวจสอบไม่ทันแล้วว่ามีปริมาณแอลกอฮอล์เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดหรือเปล่า
แต่ดูสภาพก็น่าจะอย่างนั้นแหละฮะ

แต่คุณต้องโดนขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บและไม่หยุดช่วยเหลือแน่นอน